คำถามสำคัญคือ ทำไมทำไมคนร้ายถึงลงมือก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยมแบบนี้
สาเหตุคืออะไรมูลเหตุจูงใจมันคืออะไรกันแน่
คือทางพันธุ์ตำรวจเอกจักรพัฒน์วิทยะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนากลาง
บอกถึงปมเหตุเอาไว้แบบนี้นะคะ
ปมเหตุก็คือคนร้ายน่าจะมีอาการเครียด
เครียดจากคดียาเสพติด
จนทำให้ต้องออกจากราชการต้องออกจากการเป็นตำรวจนะคะ

คนร้ายใช้ทั้งปืนใช้ทั้งมีด ครับ
เหมือนที่คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเรารายงานไปเมื่อสักครู่
เพราะว่าจากการดูสภาพศพเบื้องต้นของผู้เสียชีวิต
หลายคนนะคะที่ไม่ได้เสียชีวิตจากกระสุนปืน

เนี่ยค่ะมีทั้งปืนมีทั้งมีด
ส่วนใหญ่เด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีบาดแผลจากมีดค่ะ

ครูพี่เลี้ยงสองคนถูกยิงด้วยปืนค่ะ
มีข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าคนร้ายจะต้องขึ้นศาล
ฟังคำตัดสินคดียาเสพติด ที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพู พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ต้องขึ้นศาลไปฟังคำตัดสิน
คือก่อนหน้านี้คนร้ายเคยขอให้นายกอบต.
ช่วยเรื่องการขอกลับเข้ารับราชการแต่ถูกปฏิเสธ
ก็เลยโกรธ ใช้ปืนที่เตรียมมาไปก่อเหตุในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับอบตอย่างที่มิ้วบอกไปว่าศูนย์จะอยู่ด้านหลัง
และประวัติของคนร้ายคนนี้
ก็เนี่ยค่ะมีประวัติเสพยาเสพติดมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม
การที่ให้ออกจากราชการตำรวจเนี่ยก็เพราะว่าไปเจอยาเสพติดก็คือเจอยาบ้าเม็ดหนึ่ง
แล้วก็เนี่ยติดยาเสพติด จนถูกออกจากราชการจนถูกดำเนินคดีแล้วสุดท้ายมาก่อเหตุนี้